รัฐสภาเมื่อวานนี้หน่อยนะฮะที่สุดท้ายแล้วเนี่ยต้องลงมติกันว่าตกลงเนี่ย
ยัตติการการเสนอชื่อบุคคล ให้ที่ประชุมลงมติว่า
สมควรเป็นนายกหรือไม่เนี่ยค่ะเป็นยติซ้ำไหมอ่า
เถียงกันทั้งวันเจ็ดชั่วโมงกว่าแปดชั่วโมงอะ สุดท้ายที่ประชุมเสียงส่วนใหญ่ทั้งสสสวก็เห็นว่า
มันคือยติ และเป็นการเสนอยติซ้ำ ไม่สามารถเอามาโหวตต่อได้
ผลโหวตลงคะแนน สามร้อยเก้าสิบห้า เสียงตามหน้าจอนะฮะ
ที่เห็นว่าชื่อของนายพิธาตกลงเป็นสามร้อยเก้าสิบห้านะอาจารย์วันนอร์พูดพูดเพิ่มตอนหลัง
นะฮะไม่สามารถนำกลับมาโหวตรอบสองได้ชื่อคุณพิธานะครับ
เป็นเสียงของอดีตพักร่วมรัฐบาลเดิม ที่ลงมติในทางเดียวกัน
คือภูมิใจไทยพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติประชาธิปัตย์ชาติไทยพัฒนา
ชาติพัฒนากล้า ครูไทยเพื่อประชาชน ท้องที่ไทยประชาธิปไตยใหม่
ที่ลงคะแนนแบบไม่มีแตกแถวเลยนี่นะฮะ ยกเว้นสองคนนะฮะ
คือคุณชวนหลีกภัยและคุณบัญญัติบรรทัศน์สองสสบัญชีรายชื่อพักประชาธิปัตย์
ทั้งสองท่านนี้ใช้ มติลงไปก็คืองดออกเสียง นะฮะ ค่ะ
ฝ่ายที่ลงคะแนนสามร้อยสิบเจ็ดเสียงที่เห็นว่าคุณพิธาชื่อนี้เนี่ย
ยังสามารถให้ที่ประชุมโหวตนายกรอบสองได้ แต่เสียงก็แพ้นะฮะ
แต่แปดพักมันก็ไม่ครบหรอกขาดไปหนึ่งนะฮะ
เจ็ดพรรคที่ลงให้หมดนะฮะสสเจ็ดพรรคนะครับ
ก้าวไกลเพื่อไทยประชาชาติไทยสร้างไทย
เพื่อไทยรวมพลังพลังสังคมใหม่แล้วก็พักเป็นธรรม
แต่อาจารย์วันนอร์ของประชาชาติท่านไม่ได้ลง มตินะฮะ ค่ะ

เพราะท่านในฐานะประธานรัฐสภานะครับท่านก็ไม่ลงนะครับ

มีขาดไปหนึ่งคือพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
หัวหน้าพักเสรีรวมไทยอันนี้ไม่ลงมติเหมือนกันนะครับ
ในส่วนของภูมิใจไทยเองเนี่ยมีผู้ไม่ลงมติคือคุณศักดิ์สารำนะฮะ
พลังประชารัฐด้วยนะฮะนี่นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ
กลุ่มสวที่เดิมเคยลงมติตอนนั้นเปิดเผยนะ

โหวตเห็นชอบให้คุณพิธาเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีนะฮะแต่เมื่อวานนี้ที่ต้องลงมติกัน
ด้วยการเสียบบัตรลงคะแนน ว่าชื่อเนี่ยซ้ำไหมโหวตได้อีกหรือเปล่า
เหลือแค่แปดเสียงที่เห็นว่าสามารถโหวตชื่อคุณพิธาได้อีก หายไปห้านะคะ
จากสิบสามนี่นะครับอันนี้คือแปดเสียงที่เห็นว่าควรได้โหวตอีกนะครับ
ทุกผู้ชมครับคุณไกรสิทธิ์ตันติสิริน พลตำรวจโทณัฐวัฒน์รอดบางยาง
คุณเฉลาพวงมาลัยคุณซากีพิทักษ์คุมพล คุณประภาศรีสุฉันทบุตรคุณพิสารมาน มานวพัฒน์
คุณมณ์เทียนบุญตันแล้วก็คุณวุฒิพันธ์วิชัยรัตน์ ส่วนพลตำรวจพันตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมา
แล้วก็คุณวันชัยสอนสิริ ลงมติว่า ไม่สามารถโหวตซ้ำได้ นี่นะฮะ จากที่เคยโหวตเห็นชอบให้เป็นนายก
แล้วก็มีอีก สองท่านนะฮะคุณอำพลจินดาวัฒนะคุณพีรศักดิ์พอจิตอันนี้งดออกเสียงนะครับ ค่ะ
สวที่เห็นว่าคุณพิธาไม่สามารถโหวตชื่อซ้ำรอบสองได้มีทั้งหมดสองร้อยสิบเอ็ดคนนะฮะ
รวมถึงผู้นำเหล่าทัพด้วยนะครับ ทั้งผบทอนะฮะผบทร แล้วก็ปลัดกระทรวงกลาโหม
ในกลุ่มที่เคยไม่โหวตให้กับคุณพิธาครั้งนี้เนี่ยงดออกเสียงอยู่หกเสียงนะครับ
รวมทั้งคุณพรเพชรวิชิตชนชัยที่ทำหน้าที่รองประธานรัฐสภานะครับแล้วก็มีสวอีกยี่สิบสามคนที่ไม่ลงคะแนนอะไรเลย ค่ะ